นี้มีหนึ่งความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในพื้นที่ของวัดพระธรรมกาย
ก็คือกรณีที่มีผู้หญิงเสียชีวิตอีกหนึ่งคนนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นคุณลุงที่ออกมาประท้วงการใช้มาตรา สี่สิบสี่
ในการควบคุมพื้นที่ของวัดพระธรรมกายเป็นพื้นที่พิเศษ

ถ้าหากว่าไม่ได้แก้ไขในเงื่อนเวลานี้ประมาณ สามทุ่ม ค่ะ

และสุดท้ายคุณลุงก็ผูกคอตัวเองตายจริง
แล้วก็เพิ่งมีพิธีเผาศพไปเมื่อวันก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับ
วันนี้ความคืบหน้าก็คือกรณีที่มีสุภาพสตรีอีกหนึ่งคนครับ

เนื่องจากว่ามีบางกระแสก็มีการพูดถึงกันอย่างมากว่า

ทำให้คนเข้าไปช่วยเหลือได้ยาก
มีการกีดกันกับเจ้าหน้าที่รวมทั้งตัดสัญญาณโทรศัพท์

วันนี้ประเด็นแรกคือกลุ่มพระสงฆ์ที่ปักหลักอยู่ในพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวง
บอกว่าถ้าหน่วยงานที่ไปบังคับใช้กฎหมายมาตรา สี่สิบสี่
ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ
เปลี่ยนไหม นี่คือหนึ่งเรื่องแรก ค่ะ
อีกหนึ่งกลุ่มที่ออกมาพูดถึงก็คือกู้ชีพ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ
ยืนยันว่าปฏิบัติหน้าที่ได้ตามสะดวกครับ
ยังไม่ได้มีการกีดกันใดเกิดขึ้น
ทั้งหมดนี้ติดตามพร้อมกันกับคุณจริยาสิริสันพลรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ

กลุ่มพระสงฆ์นะคะยังขอวิงวอนให้ยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา

เพราะไม่อยากให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีกจากการบังคับใช้
รวมถึงจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
พระประเสกสรรอตถโมพระลูกวัดพระธรรมกาย
นำข้อมูลจากสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ว่ามีผู้เสียชีวิตจากอาการหอบหืดภายในพื้นที่ ห้าสิบแปด ไร่ของวัด

ผู้ช่วยเพศรัชกรสถานพยาบาลของวัด
เนื่องจากกว่าหน่วยกู้ชีพ หนึ่งหกหกเก้า จะเข้าให้ความช่วยเหลือได้ใช้เวลากว่า หนึ่งชั่วโมงสิบนาที
จากปกติใช้เวลาเพียงสิบนาที
ซึ่งเกิดจากปัญหาการประสานงานของจุดตรวจภายในวัด

รวมถึงปัญหาการตัดสัญญาณโทรศัพท์จากคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่
ที่ไม่มีประสิทธิภาพจนทำให้มีผู้เสียชีวิต

เพราะไม่อยากให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นอีกค่ะ
เจ้าหน้าที่หน้างาน ตัดสินใจไม่ได้ ต้องให้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ประสาน หนึ่งชั่วโมงสิบนาที

ท่านก็เอาเจ้าหน้าที่ที่มีศักยภาพมากกว่านี้
ยภาพในการทำลายล้างมาดู
ตำรวจภูธรคลองหลวงซึ่งเป็นทีมที่เข้าไปช่วยเหลือ
เปิดเผยว่าได้นำทีมเข้าช่วยเหลือทันที
ที่ได้รับแจ้งจากส่วนกลางเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที
ซึ่งตามระเบียบเจ้าหน้าที่วัดจะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
มาส่งที่ประตูเจ็ดแต่เมื่อมาถึงไม่พบว่ามีการนำผู้ป่วยมาส่งตามข้อตกลง
จึงตัดสินใจไปที่เกิดเหตุเองแต่ประตูล็อกจึงต้องงัดเข้าไป
และพบผู้ป่วยนอนคว่ำอยู่บนโต๊ะอาหารเมื่อตรวจสัญญาณชีพปฐมพยาบาล
พบว่าผู้ป่วยเสียชีวิตซึ่งได้ปฐมพยาบาลตามหลัก ห้าถึงสิบ นาที
ก่อนนำส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติพร้อมยืนยันขณะเข้าช่วยเหลือไม่ได้ถูกกีดกันจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะตกลงกันไว้นะคะกับห้องพยาบาลในวัด
ว่าถ้ามีการร้องขอให้รับผู้ป่วยเนี่ยจะรับที่ประตูเจ็ดที่เดียว
ก็พอเราไปที่ประตูเจ็ดเนี่ยมีพี่พยาบาลที่อยู่ข้างในเขาออกมาได้
เขาก็ออกมาประสานกับเราว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้อยู่ในวัดคนไข้อยู่นอกวัด
เขาก็เลยพาพารถโรงพยาบาลไปเพราะว่ารถโรงพยาบาลไม่ชำนาญรถมูลนิธิไม่ชำนาญเส้นทาง

ส่วนบรรยากาศที่ตลาดกลางคลองหลวงนะคะพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดได้จัดพิธีสวดอภิธรรมศพ
ให้กับผู้เสียชีวิตรวมถึงจุดเทียนเพื่ออุทิศส่วนกุศล
และระลึกถึงการจากไปของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ในการแถลงวันนี้นะคะพระประหลัดเสกสรรยืนยันด้วยนะคะ
ว่าจะยังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
โดยจะไม่ออกไปนะคะ
จนกว่าจะมีการยกเลิกการบังคับใช้มาตรา สี่สิบสี่
หรือยอมให้พระสงฆ์และลูกศิษย์กลับเข้าวัดพระธรรมกายเท่านั้นค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ